หัวขโมยเหล่านี้นะน่าจะเอาไปรวมตัวกันและไปอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านต่อไปนี้

ที่กำลังจะพูดถึงอยู่ฟรีครับ ครับ
ฟังชื่อโครงการก่อนโครงการสร้างบ้านให้ผีอยู่
น่าจะเอาขโมยไปอยู่ในหมู่บ้านนี้ไปอยู่ในโครงการนี้ซะให้เข็ดคุณผู้ชม
อยู่ที่เชียงใหม่เอาไปดูว่าทำไมถึงชื่อว่าโครงการสร้างบ้านให้ผีอยู่นะ

คือปัจจุบันมีคนเอาสารพระภูมิไปทิ้งตามจุดต่างเยอะ
พระท่านก็มีแนวคิดว่าอย่าไปทิ้งเลยเอามาไว้วัดนี้ดีกว่า
แล้วก็จะอันเชิญพูดผีปีศาจมาอยู่ตามสารพระภูมิ
ก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาอันนี้วัดแม่ตะไคร้นะฮะตำบลทานเหนืออำเภอแม่อ่อน
จังหวัดเชียงใหม่นะเป็นวัดอยู่บนดอยสูงของอำเภอแม่ออน
ตอนนี้กำลังก่อสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อยู่นะครับ
แล้วก็ยังมีอุทยานนรกกระภูมิด้วย
มีรูปปั้นขุมนรกจำลองการลงโทษคนที่ทำบาป
อย่างนั้นอย่างนี้ว่าลงโทษแบบไหนนะฮะกลายเป็นผีเปรต
ทำผิดแบบนี้ต้องตกนรกขุมไหนอะไรแบบนี้นะฮะ
อนาคตทางวัดเตรียมทำโครงการสร้างบ้านให้ผีอยู่
โดยพระบาดิกาเทียนชัยสุพัทโทเจ้าอาวาสวัดแม่ตะไคร้ก็บอกว่า
แนวคิดนี้มาจากท่านเจ้าอาวาส

ตามที่ต่างแล้วก็เห็นคนเนี่ย

ไปทิ้งตามใต้ต้นไม้บ้าง

ก็เลยอยากนำสารพระภูมิเหล่านั้นที่คนไปทิ้งเนี่ยมาไว้ที่ในอุทยานนรกกระภูมิแห่งนี้
แล้วก็จะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสีเร่ร่อนเนี่ยตามที่ต่างเนี่ยมาสิงมาอยู่ที่นี่
ตามโครงการที่ชื่อว่าสร้างบ้านให้ผีอยู่นะครับ
เรามา ทำให้บ้านให้ผีอยู่เพราะว่าสัมภเวสีผีเล่ร่อนต่าง
บางทีเนี่ยบางคนตายไปแล้วนะไม่เคยทำบุญไม่เคยอะไรเลย
ก็เป็นผีเล่ร่อนตามถนนไป และทำให้เวลาคนขับรถกลางกลางคืน
เกิดได้รับอุบัติเหตุก็เพราะอะไรบางทีเห็นดวงวิญญาณต่าง
เห็นผีเห็นอะไรบ้างซึ่งจะจริงหรือไม่จริง
แต่ว่าตอนนี้เราอยากจะ สร้างบ้านให้ผีอยู่ก็คือการนำสารพระภูมิเก่าๆมา
เพื่อที่จะมาตั้งไว้บริเวณขุมอุทยานนรกนี้

ญาติโยมทั้งหลายที่มีสารพระภูมิเก่าแล้วกำลังจะทิ้งเนี่ย
ให้นำไปบริจาคได้ที่วัดแม่ตะไคร้หรือใครพบเห็นว่ามันมีจุดไหน
คนเอาสารไปทิ้งบอกได้เดี๋ยวจะไปขนย้ายมาเอง
แล้วก็จะทำพิธีอันเชิญดูวิญญาณสัมภเวษีมาอยู่ที่นี่
อุทยานนรกภูมิจำลองของวัดแล้วก็จะไม่ได้เป็นผีเร่ร่อนอีกต่อไป
นะญาติโยมถ้าสนใจจะเอาไปบริจาคเอาไปให้วัดก็อะเบอร์โทรขึ้นหน้าจอแล้ว

เพราะว่าจะเป็นจุดศูนย์รวมของสิ่งลี้ลับต่างๆนะครับ ครับ